สัปดาห์นี้เราจะพาไปรู้จักกับชีวิตนอกสนาม

แต่พี่โก้ก็เรียกผมติดไปเรื่อย

นักฟุตบอลเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ต้องเล่นตามแทคติก

เหมือนแบบให้เป็นแรงกระตุ้นในตัวผมด้วย